เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นตรงข้างโชว์รูมเลย
เกิดขึ้นกับรอปภสองคนเขาเป็นคู่กะกันคือเข้ากะเดียวกัน

ฝั่งหนึ่งอายุเยอะแล้วคุณตารอปภเจ็ดสิบกว่า

คุณลุงรปภ มีเรื่องกันมีเรื่องกันและด้านหลังนี้วันสางแค้นศึกรปภตัวตัว สิบปี

ส่วนตัวใหญ่กว่าเนี่ยคือคุณลุงรอปภอายุหก
แล้วนี่คือคนแอบถ่ายนะ
คือคนเขาแบบแอบเอามือถือแบบไปถ่ายถ่าย
แล้วเก็บภาพเหตุการณ์จังหวะนี้คุณผู้ชม

ทะเลาะอะไรกันถึงเอามีดเอาเหล็กมาตีมาแทงกันแบบนี้
เท่าที่ดูจากคลิปเมื่อกี้โดนเข้าหลายแผลแล้วนะ

แล้วจริงคือคนที่ทำก่อนเนี่ยคือคุณตารอปภ.
เพราะว่าเอาท่อนเหล็กไปฟาดลุงรปภไง
อันนี้เริ่มก่อนเลยลุงรบพอเห็นแบบนั้นเอามีมีดอยู่

นี่ซอยข้างโชว์รูมรถยนต์ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
แล้วมันมีภาพอีกมุมหนึ่งด้วยนะจากกล้องหน้ารถ
จะเห็นว่าคุณตารอปภนี่นี่ที่โดนแทงนั่นน่ะนิ่งแล้วนะคะที่เบลอๆอยู่นั่นน่ะ
ถ่ายคลิปหรือเปล่าแล้วคือไอ้ตัวหมาตัวดำๆนั่นน่ะก็วนเวียนวนเวียนอยู่ตรง ใช่ตรงจุดที่เกิดเหตุน่ะหลังจากนั้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะเจอกองเลือดในป้อม ตอนนี้นั่งเฝ้าแล้ว
ภูลอายุเจ็ดสิบห้าก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายคุณตาเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าโดนแทงเข้าท้องนะพี่เบิร์ตเข้าขาด้วย
ส่วนลุงรอปภที่ก่อเหตุคือลุงชาญชัยเต็งสุจริตอายุหกสิบเอ็ดปีหนีไป
หลังจากนั้นเมียของลุงชาญชัยเนี่ยติดต่อมาหาตำรวจว่า
เดี๋ยวฉันจะพาผัวฉันมามอบตัวนะฉันจะเอามีดมาด้วย
ตาวนิสหยุดได้แล้วไปได้แล้ว
ตาวนิดไม่หยุดก็เลยต่อสู้กัน

ไม่คิดไงผมแค่จะป้องกันตัว
ไม่ได้กะเอาตาย เขาตีผมครับผมเข้าเวรมาถึงเขาก็เขา ด่าผมแล้วเขาตีผม แทงไปเขาไปกี่ทีอะลุง ไม่รู้ครับเพราะว่าผมป้องกันตัว ไม่ได้พกครับผมจะ
มาบอกผลไม้กิน แล้วหลังเกิดเหตุคุณลุงขี่รถไปไหนมาคุณลุง ผมไปบ้านครับไปเอายาพ่นยาอะไรเพราะผมเป็นโรคหอบ
แล้วทำไมทำไมตัดสินใจมามอบตัวล่ะคะลุง?

ผมต้องการมามอบอยู่แล้วแล้วเมื่อกี้พูดถึงมีโรคประจำตัวด้วยได้ยินใช่ไหมคะ
คือเมียของคุณลุงเนี่ยก็เป็นห่วงแหละเพราะว่าบอกเลยว่า
ลุงแกเนี่ยมีโรคประจำตัวทั้งโรคปอดหอบหืดแต่ว่าพอทำผิดแบบนี้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยคือมีประวัติในคดีจำหน่ายยาเสพติดด้วยนะ
พอพ้นโทษมาปั๊บมาสมัครเป็นรอปภเฝ้าโชว์รูมรถยนต์แบบนี้ค่ะ